ข่าวเศร้าฮะ คุณเอ๋เชิญยิ้มที่เป็นตลกดังท่านเสียลูกชายอย่างกระทันหัน
จากอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์พุ่งชนท้ายของรถพ่วง
คุณเอ๋เชิญยิ้มโพสต์ภาพสุดสะเทือนใจครับเป็นการมองดูลูกชายนะครับ
ที่ไร้ลมหายใจแล้วผ่านกระจกของรถกู้ภัย
แล้วข้อความบอกว่า ตอนเกิดพ่อก็ยืนดูผ่านกระจก
ห้องคลอดเหมือนกัน นี่คือสภาพรถครับ
เหตุการณ์เศร้านี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
เมื่อนายพีรพลจันตรงหรือว่าอามอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกชายของนักแสดงตลกชื่อดังคุณเอ๋เชิญยิ้ม
ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อแล้วเกิดไฟไหม้ฮะ
เหตุเกิดบนสะพานต่างระดับสาลีโขถนนชัยพฤกษ์
ขาเข้าอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
โดยนายเพลียพลถูกไฟคลอกเสียชีวิตครับ
ขณะที่ในการไลฟ์นะครับรายการเรื่องของผี
ซึ่งพีรพลหรือว่าอามเนี่ย เขาถ่ายทำรายการครั้งล่าสุด
ได้พูดคุยกับคนดูรายการถึงลางร้าย
ก่อนจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในธรรมนองว่า
พ่อเอ๋โทรมาบอกว่าให้ขี่รถให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะฝันเห็นว่าตัวเขานั้นมีเลือดออกเต็มหน้า
คุณผู้ชมไปดูคลิปช่วงนี้หน่อยฮะ จะขับมอไซค์หรือขับบิ๊ก กูหน้าเลือดเต็มหน้าเลย ขอขอพ่อกูบอกว่าขอได้ไหมวันเนี้ย จะขับมอไซค์หรือขับบิ๊กขับบิ๊กไบค์หรือขับรถเก๋งอะไรก็ช่าง ขับให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ ก็เราก็ต้องฟังแกด้วย ฟังไงฟังอยู่แล้วแต่แต่ว่าพอจะบอกว่ามัน
ขณะที่คุณเอ๋เชิญยิ้มนะฮะ

โพสต์ภาพอะไรลูกชายครับนะครับ
เป็นภาพตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อ
แฮสแท็กว่าได้เวลาพักแล้วลูก
ภาพก็เต็มไปด้วยความสะเทือนใจนะครับ
ขณะที่เจ้าตัวก็ไปยืนมองผ่านกระจกเห็นลูกชาย
ไร้ลมหายใจอยู่ในรถกู้ภัยนะครับพร้อมข้อความบอกว่า
ตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจก ห้องหลังคลอด
ตอนเจ้าจากพ่อก็ยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิม

คุณผู้ชมครับมีคนเข้าไปแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ในครั้งนี้กับคุณเอ๋เชิญยิ้มเป็นจำนวนมาก
ค่ะวันนี้บรรยากาศที่วัดเชิงหวาย
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เพราะว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจริงๆ
ที่เห็นอยู่นี่คือสาราหนึ่งนะคะ
วัดเชิงหวายที่บังซื้อกรุงเทพนี่เอง

ก็มีบรรดากลุ่มเพื่อนที่ทำรายการด้วยกัน
ศิลปินตลกทยอยเดินมาเดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพ
นายพีรพลจันตรงหรือว่านายอามนะคะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คุณเอ๋เชิญยิ้มเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาค่ะ
บอกว่าเป็นความสูญเสียอย่างกระทันหันจริง
เมื่อคืนเขาเพิ่งไปถ่ายรายการที่เดียวกัน
แล้วก็แยกจากกันตอนดึกช่วงกลางดึก
คือเขาไปทำงานด้วยกันมา นะคะ อ๋อเหรอครับ
แล้วพอตีสามเกือบตีสามเนี่ยแฟนของน้องอาร์มโทรมาหา
โทรมาแล้วก็ร้องไห้แจ้งข่าวร้าย
บอกว่าน้องอาร์มประสบอุบัติเหตุ
คุณเอ๋บอกว่าตอนนั้นช็อกมากเลย
ก่อนหน้าวันที่ลูกจะเสียชีวิตเนี่ย
คืออยู่เนี่ยคุณเอ๋บอกภรรยาอยู่ก็พูดขึ้นมา
บอกว่าเห็นน้องอาร์มเลือดเต็มหน้ามายืนอยู่ที่หน้าบ้าน

บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องขับรถหน่อย
นี่ค่ะทีมข่าววันนี้ที่ไปคุยกับสัมภาษณ์กับคุณเอกก็
คือคุณเอ๋เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปนะคะ

เตือนลูกชายหลายครั้งเรื่องขับรถเร็ว
แล้วยืนยันบอกว่าลูกไม่ได้ขับรถแข่งกัน
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
เบื้องต้นจะเก็บศพลูกชายไว้สามวันที่วัดเชิงหวายค่ะหลังจากนั้นก็จะมีพิธีชาปน
กิจต่อไปค่ะ ผมจะบอกว่าลูกผมทำงาน ลูกเพจของเขาเป็นหมื่นๆคนเป็นพยานได้ว่าเขาทำแต่งานเขาสร้างตัวเขามีหวัง เขาทำงานหาสปอนเซอร์จนเขามีบ้านจนเขามีรถ เขาไม่ได้ผมผมไม่ได้ว่าจะมาเข้าข้างลูกว่าลูกเป็นคนดีไม่ใช่อย่างนั้น แต่คุณมันมีหลักฐานให้เห็นว่าลูกผมสร้างด้วยตัวเองจริงๆ

อาจจะประมาทนะประมาณนั้น
พอมันเป็นเรื่องการแข่งขันปุ๊บเนี่ยสังคมมองเปลี่ยนเลย
ถ้าจะมองว่าลูกผมเป็นพวกแบบว่าอะไร
พวกแว้นกวนเมืองแต่ยิ่งเขาแต่ยิ่งฝ่า
แล้วเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวคนหนึ่งเข้ามา

ขับรถเร็วครับผมก็ยอมรับเขาขับรถเร็ว
แต่ว่าไม่ได้มีการแข่งแน่นอน
ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา